ทีนี้พอเราตามข่าวเนี่ยเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วม
มันก็เกิดเป็นคำถามไงว่าเอ๊ะปีหกสี่เนี้ย
มันจะหนักเหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วปีห้าสี่ไหม
น้ำจะท่วมหนักแบบนั้นเลยไหมโดยเฉพาะที่กรุงเทพด้วย
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มันมีข้อมูลที่น่าสนใจดิฉันอยากเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าข้อมูลนี้จากทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ดรนัทพลนัทสมบูรณ์ก็มีการเปิดเผย
เปรียบเทียบนะระหว่างปี ห้าสี่ กับปี หก
ปัจจัยอะไรบ้างที่มันเหมือนที่มันต่าง
แล้วจะทำให้ปีหกสี่นี้น้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหม
เรื่องนี้กรมอุตุเนี่ยนะคะยืนยันเลยว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
มีความแตกต่างจากปีห้าสี่แน่นอน
ดูกันหน่อยค่ะว่าปัจจัยมันมีอะไรบ้าง
เรื่องแรกเนี่ยนะคะคือเปรียบเทียบเรื่องปริมาณน้ำฝน
ปัจจัยที่เขาเปรียบเทียบมี หนึ่ง ปริมาณน้ำฝน
การกระจายของฝนและสามเกี่ยวกับเรื่องพายุ
ปัจจัยแรกก่อนค่ะปริมาณน้ำฝนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปดูนะของปีห้าสี่ เดือนหนึ่งถึงเดือนเก้าเนี่ย ครับ
ฝนทุกภาคเนี่ยตกสูงมากสูงกว่าปีหกสี่นะคะ
จะมีแค่ภาคตะวันออกค่ะคุณผู้ชม
ที่ปีหกสี่สูงกว่าปีห้าสี่
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงภาพรวมเนี่ยนะ
ปีห้าสี่เนี่ยฝนมันเยอะกว่าปีหกสี่ประมาณสัก
คุณผู้ชมเห็นแท่งตรงกลางไหมสีแดงอันนั้นของภาคตะวันออก
สีแดงมันขึ้นสูงกว่าแท่งน้ำเงินสีแดงเนี่ยคือปี
สี่ สีน้ำเงินคือปีห้าสี่เห็นไหมคะ
โดยรวมแล้วแท่งสีน้ำเงินมันจะสูงกว่าแท่งสีแดงทั้งนั้นเลย
แปลว่าตอนปีห้าสี่เนี่ยฝนมันตกเยอะกว่า
ส่วนปัจจัยที่สองค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการกระจายของฝน
คือถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบดูนะตอนปีห้าสี่เนี่ย
ก่อนจะเข้าสู่ฤดูฝนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนี่ย
ฝนจะตกสะสมเยอะแล้วเขื่อนอ่างเก็บน้ำต่างเนี่ยน้ำ
เต็มความจุตั้งแต่ต้นปีเลยพอมาช่วงฤดูฝน
การระบายน้ำมันทำได้น้อยทั้งเหนือเขื่อน

ส่วนปีหกสี่เนี่ยค่ะถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบดูเนี่ยนะคะ

ก่อนจะเข้าสู่ฤดูฝนถือว่าการกระจายฝนดีนะ
แต่พอมาเข้าสู่ฤดูฝนแล้วมันมีปริมาณฝนตกน้อยลง
แล้วบางพื้นที่ฝนทิ้งช่วงหลายสัปดาห์ด้วย

ส่วนปัจจัยที่สามค่ะเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อน

เราจะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศ
รวมถึงยังมีอิทธิพลจากพายุ
ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลทางตรงหรือว่าทางอ้อม
จากพายุประมาณ สี่ถึงห้า ลูกที่เข้าสู่ประเทศไทย

แต่พอมาดูปีนี้ค่ะปีหกสี่
เรามีพายุที่เข้าไทยแค่ลูกเดียวเองนะ
คือพายุเตี้ยนหมู่ที่ผ่านมา
ดังนั้นค่ะมีโอกาสน้อยมากเลย

แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำด้วยนะคะ
นี่แหละคือสิ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมายืนยัน
ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบจากทั้งสามปัจจัยแล้วเนี่ย
น้ำปีหกสี่จะไม่ท่วมหนักเหมือนปีห้าสี่แน่นอนนะคะ
เราก็หวังใจอย่างนั้นนะ
แค่นี้ประชาชนก็ลำบากกันจะแย่อยู่แล้ว